คนที่ได้ก็มาสมน้ำหน้าไง

เหล่าบรรดาสรรพสัตว์ที่เราเคยนำเสนอไปแล้ว

เหล่าบรรดาสรรพสัตว์ที่ว่านั่นน่ะรู้อะไรไม่สู้รู้งี้
ช่วงนี้ผมคิดขึ้นเองไปดูกันหน่อยว่าเขาใบ้ถูกใบ้ผิดครับ พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ใบ้โชคกันสักหน่อยแต่ละตัวจะใบ้อย่างไรและมีตัวอะไรบ้างไปชมกันครับ เริ่มกันที่เจ้าของร้านขายลอตเตอรี่ที่วัดจุฬามณีที่ได้นำน้องไก่มาจิกโชคให้กับลูกค้า
เป็นยังไงไปชมกันครับ
เห็นขนฟูฟูปุกปุ๋ยเนี่ยไม่ใช่น้องหมานะครับ
นี่นะคือน้องไก่สายพันธุ์ไก่ซิลกี้
น้องไก่ซิลกี้ตัวนี้เนี่ยชื่อว่าน้องเห็ง
เป็นลูกชายเจ้าของร้านขายลอตเตอรี่
อยู่ที่วัดจุลามณีตำบลบางช้างอำเภออำภาวา

ถือเป็นวัดดังสำหรับผู้ที่เลื่อมใสสัทธาท้าเวสสุวรรณ
ซึ่งทางเจ้าของคลิปนี้เนี่ยชื่อคุณเบนจิ
ได้ให้น้องเห็งทำการเสี่ยงโชคให้
ด้วยการจิกลอตเตอรี่ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมา
นั่นก็คือตัวเลข เจ็ด สี่ ห้า หก หก สอง ศูนย์ หก ห้า
ปรากฏว่าน้องเนี่ยให้โชคสมกับชื่อเห็งจริงเลยล่ะครับ
คุณเบนจิเนี่ยถูกรางวัลลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัว
ใบถือเป็นเรื่องบังเอิญ
และน้องเห็งเนี่ยอาจจะได้เป็นดาวดวงใหม่
ในการใบ้โชคที่วัดจุลามณีก็เป็นได้
ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรี
เต่าภูเขากระดองคล้ายกับรูปพระสมเด็จ
คาดมาให้โชคลาภในวันคล้ายวันเกิด
ไปกันที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเก้าทับสามหมู่สิบสามตำบลดงขี้เหล็ก
อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
มีชาวบ้านพบเต่าสีแปลกบริเวณกระดองเนี่ย
มีลักษณะเป็นสีทองและมีลายคล้ายกับพระสมเด็จตัวเนี่ยมีสีเผือกอมชมพู
มีวงกลมสีชมพูอยู่ที่แก้มทั้งสองข้างซึ่งเต่าตัวนี้เป็นเต่าภูเขา
คุณวิวัฒน์โตศิลาบอกว่าตนเนี่ยได้ขับกระบะออกไปที่สวนขณะกำลังจะกลับเข้าบ้าน
ไปพบเต่าได้ยืนขวางทางตรงถนนเกรงว่าจะถูกรถเหยียบ
ตนจึงได้นำเต่าขึ้นรถกลับมาด้วยเพื่อที่จะเอาไปปล่อย
แต่เมื่อมาถึงบ้านก็พบว่าเต่าตัวนี้เนี่ยมีลักษณะไม่เหมือนเต่าที่เคยเห็น
เพราะกระดองจะเป็นสีทองตัวเนี่ยเป็นสีเผือกอมชมพู
บริเวณกระดองมันแปลกตามากมากเลยล่ะครับพอนำไปปล่อยก็ไม่ยอมไป
แถมยังเดินลอดใต้ท้องรถคันที่ยืนขวางไว้ถึงสามรอบซึ่งรถคันนี้เนี่ย
ทะเบียนกไก่นหนูสี่สามหกสี่ปราจีนบุรีเขาเกิดความสงสาร
จึงคิดว่าจะเลี้ยงเขาไว้และคิดว่าเชื่อว่ามาให้โชคลาภ
เพราะเจอกันในวันคล้ายวันเกิดของตนเองความเชื่อนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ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
ใช้วิจารณญาณกันด้วยรู้อะไรไม่สู้ ตามไก่ซิลกี้ก็ดี รู้งี้
ไม่ทันแล้วเออก็ว่ากันใหม่ละกันงวดหน้าจะทำสถิติหรือเปล่าก็รอดู